แต่ว่าพระรูปนี้ถูกถ่ายรูปขณะที่เล่นฟิสเนส
อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์
คือหลายคนเป็นห่วงเรื่องของการออกกำลังกายของพระนะฮะ
พระท่านมีวิธีแบบกวาดลานวัดหรือทำอะไรก็ได้

มีมียกดัมเบลด้วย
มีคนถ่ายภาพแล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

นี่แหละค่ะเป็นข้อความแล้วก็รายละเอียด
ข้อความก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ

อยากถามผู้รู้ว่าพระเล่นฟิตเนส

ใช่สิเราเห็นภาพแบบนี้เรารู้สึกไงล่ะคุณ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ทราบเรื่องนี้นะคะ
ก็ไปที่พระมหาภัยวันวรวโนพระนักเทศ
ที่วัดสร้อยทองได้รับคำตอบบอกว่า
ตามวินัยบัญญัติของภิกษุ
การเล่นฟิสเนสในที่สาธารณะ
โดยถอดจีวอนเหมือนในคลิปไม่เหมาะสมแน่
และในฐานะภิกษุการพยายามบำเรอร่างกาย
ปรุงแต่งให้ดูสวยงามมีกล้าม

หากอยากออกกำลังกายควรใช้วิธีการกวาดลานวัด
หรือบูรณอารามที่เรียกกันว่า
งานนวกรรมก่อสร้างธรรมนุบำรุงวัดก็ได้

เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะลันตากระบี่

เหมาะไม่เหมาะไม่รู้ให้พระเขาไปดีเบตกัน
แต่อยากให้พระไทยออกกำลังกายกันเยอะ
เพราะพระหลายรูปมีปัญหาโรคเรื้อรัง
หวานก็มีความดันก็มีไขมันเยอะก็มี
เขาบอกว่าโรคเหล่านี้เป็นเพื่อนกันพ่วงกันมาเลย
ถ้าออกกำลังกายได้จะช่วยควบคุมโรคได้ดีขึ้นเยอะเลย

จากพี่ชายของพระรูปนี้นะคะ
บอกว่าพระรูปนี้เป็นน้อง
แล้วก็คือไม่ได้สรุปว่าอาศัยอยู่ที่คอนโดนี้ไหมนะคะแต่
แต่บอกว่าท่านต้องออกกำลังกาย
เพราะว่าท่านมีปัญหาเรื่องของสรีระ
มีความจำเป็นจริงยืนยันมาแบบนี้
แต่ว่ายังไม่ได้ฟังจากปากของพระสงฆ์รูป
ให้ญาติโยมถวายอุปกรณ์การออกกำลังกายไว้ที่วัดไหม?
ก็มีวิธีแก้ปัญหาแตกต่างกันไป อะไรเงี้ยดัมเบลเงี้ย

ยกดัมเบลเบาในกุฏิหรือว่าเดินออกกำลังกายกันนะครับ